เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับสองพี่น้องเนี่ยไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน
แต่คิดว่าเพื่อนเนี่ยคือคนที่เคยมาทำร้ายเขาจนกรามหัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนก็เลยชักปืนขึ้นมายิง
เสียชีวิตคาวงเล่าเลยนะอันนี้ก็มาจากเหล้าเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดนะครับ
ที่ตำรวจสพแสนศุกร์ได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันเสียชีวิตที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านมุมเมา
ชื่อเป็นมงคลมากนะอยู่หลังสถานบันเทิงชื่อดังย่านบางแสนจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำรวจสพแสนศุกร์พร้อมกับทีมแพทย์และกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าผู้ตายชื่อนายประพลชูศรีอายุสี่สิบเอ็ดปีก็เสียชีวิตอยู่นะครับ
ด้วยการถูกยิงกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัด หัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัดโหนกแก้มหนึ่งนัดไหปลาร้าหนึ่งนัด
รวมทั้งสิ้นสี่นัดนะฮะแล้วที่โต๊ะอาหารใกล้ใกล้ศพก็มีพวกเครื่องดื่มนะ
จานอาหงอาหารอะไรก็วางอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ
นายชัยวัดคงทนอายุสี่สิบสี่ปีเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ามือยิงก็คือนายสุรชัยแสงจินดา
ซึ่งมากับพี่ชายของนายสุรชัยชื่อนายประเสริฐแสงจินดา
ทั้งคู่นั่งดื่มกินอยู่โต๊ะเดียวกับนายประพลผู้ตายนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
โดยก่อนจะยิงกันเนี่ยพยานบอกว่าได้ยินเสียงนายสุรชัยที่เป็นมือปืน
ถามผู้ตายว่ามึงเป็นพวกครูหรือเปล่านี่ถามแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งพยานบอกว่าเขาก็พยายามห้ามทั้งสองฝ่ายไม่ให้ทะเลาะกันนะ
ก่อนที่นายสุรชัยจะลุกขึ้นซึ่งเขาคิดว่าสงสัยจะลุกมาต่อยนะ ค่ะ
ปรากฏว่านายสุรชัยไม่ได้ลุกมาต่อยนายประพล
แต่ลุกขึ้นมาแล้วชักปืนออกมาจากเอวกระหน่ำยิงใส่นายประพลเลย
จนล้มแน่นิ่งไป จากนั้นนายสุรชัยกับนายประเสริฐพี่ชาย
ก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่เกิดเหตุไป
ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข ก็เจอว่าที่พื้นปูนหน้าร้าน
ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยอะค่ะครับร้านก็ยังไม่เปิดนะคะ
ยังไม่เปิดให้บริการ นางสาวนงลักษณ์สืบญาติพี่สาวของคนตาย
ก็บอกว่าน้องชายเป็นคนดี ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
คนก่อเหตุเนี่ยรู้จักแต่ไม่สนิทนะคะ
เพราะว่าเคยมาซื้อของที่ร้านเห็นว่าเป็นคนมีอัธยาศัยดีอืม
พูดจาตลก ส่วนวันเกิดเหตุน้องชายออกไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ ครับ
แล้วนายสุรชัย นายประเสริฐสองพี่น้องก็เดินเข้ามาหา
แล้วก็ถามว่าเป็นพวกเดียวกับครูหรือเปล่า
แต่น้องชายบอกว่า ไม่รู้จัก คนร้ายกลับตัดสินใจใช้อาวุธปืน
หน่ำยิงจนน้องชายของเธอเสียชีวิตคาที่อะค่ะ
เธอก็ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้าลงมือนะคะ
เพราะที่ผ่านมาเห็นว่านายสุรชัยเป็นคนที่ดูไม่มีอะไร
ส่วนครูที่นายสุรชัยอ้างถึงเนี่ยเธอก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ก็อยากจะให้ตำรวจจับตัวนายสุรชัยมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
จะเคยเห็นหน้ากันรู้จักกันเขาก็เลยเดินมาถามว่าอยู่พวกเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็น้องชายพี่เขาก็บอกว่า
ไม่ได้อยู่เขาไม่รู้เขาไม่ได้อยู่เป็นพวกเดียวกัน
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคนที่โดนคนที่ยิงอะเขาโดนคนที่ชื่อครูทำร้ายมาก่อน
คือมานั่งเขาอาจจะมาถามกันประมาณเจ็ดแปดมานั่งคือแบบเจ็ดแปดนาทีอะ
เห็นหน้ากันว่าเป็นคนแถวบ้าน แต่ไม่ได้รู้จักกัน
สนิทสนมเป็นการส่วนตัวเพราะพี่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นลูกค้า
เขาก็รู้จักว่าพี่เปิดร้านตรงนี้ แล้วเขามาซื้อ
เขาก็คุยดีแต่พี่ก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะมาทำอย่างมายิงน้องพี่ได้
ดีไม่โดนไปด้วย ยิงคนเดียวแล้วก็หนีกันไปเลยสองคนพี่น้องอืมเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปถามนายสะอิ้งแสงจินดาเป็นพ่อของสองพี่น้องที่ก่อเหตุนะคะ
นายสุรชัยกับนายประเสริฐ พ่อก็บอกว่าปกติลูกชายทั้งสองคน ก็จะอยู่กับพ่อที่บ้านนี่แหละ
ทั้งคู่เป็นคนดี ไม่มีนิสัยนักเลงอะไร ส่วนคนตายพ่อบอกไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นมาที่บ้าน ครับ อืม
ปกติลูกชายทั้งสองคนก็กินเหล้าอยู่บ้านนะทั้งคู่ก็ไม่เคยมาเล่าอะไรให้พ่อฟัง
แต่ประมาณเดือนที่แล้วค่ะลูกชายถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสจนต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่ลูกชายไม่ได้บอกพ่อว่าถูกใครทำร้าย ส่วนวันเกิดเหตุลูกชายก็นั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้าน
หลังจากนั้นก็ออกไปข้างนอกพ่อมารู้อีกทีก็คือไปก่อเหตุยิงคนตายพ่อบอกตกใจมาก
ไม่รู้ว่าทำไมลูกชายถึงก่อเหตุนี้นะคะ
คืนค่อนคืนบางทีก็ไม่เคยนั่นเลยไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ เขาไม่ได้บอกเลยเขานั่งกินกันเนี่ยตรงนู้นตรงนี้เขาก็ไปกันนี่ก็ไปบ้านเพราะไม่กินดึกไม่ได้เพราะเรามันไม่สบาย แล้วเมื่อคืนเนี้ย บอกเราไหมว่าเขาจะออกไปไหน
ตอนเช้าละเก้าโมงสิบโมงก็ยังไม่ได้นั่นเลยมีตำรวจมาถึงได้รู้
ก็เขาก็มาถามดูแบบนี้อยากจะรู้ว่าเขาก็ไม่ได้เข้าบ้านมาเนี้ย แล้วเราก็ตอบไม่ถูก
เราคิดว่าเป็นลูกเราไปทำไหมล่ะ
เคยคิดเลย อ่าจริงๆก็ไม่เคยคิดแล้ว
แต่ก่อนไม่มีเลยนะไม่เคยมี
ไม่เคยมีอาวุธปืนเลยพวกนี้
แล้วที่เขาบอกว่าเขาเคยถูกคนชื่อครูทำร้ายร่างกายอันนี้เรารู้ไหมจะตัด
ไม่รู้จริงแต่รู้แล้วไป มันไปเอากี่โมงหรือไปอยู่โรงพยาบาลแล้วอะ
เป็นอาการเป็นยังไงบ้างตอนนั้นได้รับบาดเจ็บมากไหมตาตา
ก็เยอะนะหน้าตาดูไม่ได้เลย
แล้วนี่เขาได้ติดต่อมายังครับ
มีเลย ไม่มี
แล้วคนตายนี่ตารู้จักไหมไม่รู้จักเลย
อยู่ใกล้ๆขนาดนี้ก็ยังไม่ไม่รู้เลย
คือก่อนที่นายสุรชัยจะยิงนายประพลจนเสียชีวิตเนี่ย
พยานบอกว่านายสุรชัยถามผู้ตายก่อนว่า
รู้จักกับครูหรือเปล่าใช่ไหมอ่า

แสดงว่าต้องเคยมีเรื่องอะไรกันนะครับ
ซึ่งคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้ไปสอบถามพูดคุยกับเพื่อนของ นายสุรชัยกับนายประเสริฐนะครับ
ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะ
นายสุรชัยมือยิงเนี่ยไปมีเรื่องชกต่อยที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุค่ะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง
จนนายสุรชัยถูกต่อยจนกรามหัก
ใบหน้าเนี่ยบอบช้ำไปหมดนะครับ
คือเรียกว่าบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างหนักอะ
แล้วก็เก็บความแค้นเอาไว้ตั้งใจว่าจะตามล้างแค้นกลุ่มที่ทำร้ายตัวเอง
ซึ่งก็คาดว่ากลุ่มที่ทำร้ายตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนกับครูหรือว่าอาจารย์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอะไรแบบนี้
แล้วนายสุรชัยก็คิดว่านายประพลเนี่ยที่รู้จักกับอาจารย์คนนี้กับครูคนนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่มีเรื่องกัน
ก็คงจะเก็บความแค้นอะไรแบบนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าที่นายสุรชัยเคยถูกทำร้ายเนี่ยคนที่ทำร้ายเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อนของผู้ต้องหาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะ ซึ่ง ตอนนั้นนายสุรชัยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุที่นายสุรชัยถึงขั้นยิงนายประพลจนเสียชีวิตเนี่ยเพราะมั่นใจแน่ๆว่านายประพลอยู่ในกลุ่มที่ทำร้ายเขาหรือว่าอะไรยังไง นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่โรงเรียนที่เพื่อนของผู้ต้องหาได้ให้ข้อมูลเอาไว้ บอกว่าคู่กรณีของเขาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
เพื่อไปสอบถามจากภูมิในการโรงเรียนเลยแต่ไม่เจอนะฮะไม่พบตัวนะครับแต่อาจารย์ที่โรงเรียนบอกว่าผอเนี่ยกลับบ้านไปแล้วก็ขอเบอร์ติดต่อแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้เบอร์นะครับ
มีรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าเขาไม่เคยรู้จักกับนายประเสริฐและนายสุรชัยแต่เท่าที่ทราบเมื่อช่วงตรุษจีนนายสุรชัยเคยถูก
ผอโรงเรียนแห่งหนึ่งทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ แล้วผู้ตายเนี่ยเป็นคนไปไกล่เกลี่ยให้ เพราะรู้จักทั้งนายสุรชัย แล้วก็
ผอโรงเรียนนะครับโดยผอโรงเรียนตอนนั้นได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับนายสุรชัยไปแล้ว
แสนบาทก็คิดว่าเรื่องน่าจะจบไปแล้ว
ที่ฟังมา เขาก็ไม่ได้มีปัญหากันตรงๆอะเหมือน พี่อู๊ดน่าจะแบบเขาเคยมี
คนชื่อชัยนี่น่าจะเคยมีปัญหากับคนอื่นแล้วพี่อู๊ดก็น่าจะเอาไปช่วยคุยให้จบอะไรเงี้ย
ก็คือชื่อเล่นของนายประพลผู้ตายนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกเทียนชัยเลิศมณีทวี
ทรัพย์ภูมิกับการสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
ก็คือนายสุรชัยหรือชัย ส่วนสาเหตุก็มาจากเรื่องการดื่มสุราแล้วเข้าใจผิดคิดว่านายประพลเนี่ย
แล้วมีปืนอยู่ด้วยเนี่ยถ้ามีการต่อสู้เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติตาปฏิบัติตามกฎหมายตามขั้นตอนนะฮะ ก็
ตอนนี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับทั้งนายสุรชัยแล้วก็นายประเสริฐ
พี่ชายที่หนีไปด้วยกันด้วยในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต